มาดูข่าวใหญ่สุดที่เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนี่นะครับ

กรณีล่าหมีขอเนี่ยนะฮะ
สั่งให้ออกประหลัดอำเภอทีมล่าหมีขอเจอเก้าข้อหานักครับ

ส่วนสองอาสาสมัครอำเภอโดนพักงานแล้วก็จ่อถูกเด้งด้วย
ส่วนคนที่ออกโรงมาตอนนี้ก็คือพลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุลบรองพบตร.
ที่เคยจับคดีเรื่องของเสือดำมา
ตอนนี้บอกว่าจะใช้ทีมเสือดำในการสอบคดีนี้
เพราะถือว่าเป็นคดีเกี่ยวกับสัตว์ป่าเหมือนกัน
แล้วก็ทีมเดิมเขาจะรู้รายละเอียด

แต่ยังไงก็ตามสองคดีนี้ในเนื้อในมันมีความแตกต่างกันอยู่นะ
ใช่ค่ะคือคดีของเสือดำเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานเจ้าหน้าที่ป่าไม้

แต่คดีนี้เรื่องของหลักฐานยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไห

ถึงแม้ว่าจะพบอุ้งตีนหมีสี่ข้างก็ตาม
แต่ต้องไปตรวจสอบอีกว่าอุ้งตีนหมีทั้งสี่ข้าง

ใช่ครับกลายเป็นประเด็นที่สังคมจับตามองกันอีกแล้วนะฮะ
ว่ามีการล่าสัตว์ป่ากันอีกแล้ว
กำลังของเจ้าหน้าที่รักษาพันธ์
กำลังของเจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือ
ที่เข้าไปจับกลุ่มนายวัชระชัยสมีรักษ์

พร้อมกับพวกคณะรถยนต์ออฟโรด
จับกลุ่มตัวมาได้ สิบเอ็ด คนนะครับ
ตรวจค้นพบอาวุธปืนและก็ซากอุ้งเท้าของหมีขอ
อยู่ในขบวนรถหลังออกมาจากเขตอุทยานไซโยก

เจ้าหน้าที่ชุดสอบสวนสพไซโยก
ได้สอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง สิบเอ็ด คน
ก่อนนำตัวทั้งหมดเข้าห้องขัง
และเมื่อวานนี้นะครับพลตำรวจตรีธนาชูวง
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เดินทางมายังสพไซโยก
ยืนยันว่าจะทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา
พร้อมกับเปิดเผยนะครับว่าชุดสอบสวนคดีนี้
คือชุดเดียวกันกับคดีเสือดำ
ที่มีนี่แหละฮะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
สั่งการจำได้ไหมฮะในคดีเสือดำก็ท่านนี้เหมือนกัน
แล้วก็ให้ท่านรองของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดเนี่ย
เป็นคนคุมคดีนะครับฟังเสียงท่านหน่อยแล้วกันนะฮะ

โดยให้รองวิชาการมาควบคุมแล้วก็ท่านผู้การ
มา ควบคุมการทำงานเพื่อให้เกิดความโปร่งใส
และยุติธรรมเที่ยงธรรมแก่คู่กรณีทุกฝ่าย
อย่างเรื่องที่ทางผู้ต้องหาค่ะอ้างว่ายกหูขอเข้าไปในอุทยาน
คือขออนุญาตเจ้าหน้าที่ค่ะเราต้องตรวจสอบตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวเราสอบสวนอยู่ในขั้นตอน

เบื้องต้นจนถึงตอนนี้ผู้ต้องหายังให้การปฏิเสธใช่ไหมคะ ครับ

แต่เรามีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานให้ครบถ้วน
โปร่งใสเป็นธรรมครับเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริง
และเมื่อวานนี้นะครับรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ก็เดินทางไปพูดคุยกับผู้ต้องหา
ก็คือนายวัชระชัยสมีรักษ์

เพราะว่ามีตำแหน่งเป็นประหลัดฝ่ายป้องกันอำเภอด่านมะขามเตี้ย

ก็ไปพูดคุยกันที่ห้องเยี่ยมผู้ต้องหานานประมาณ สามสิบ นาที

ขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีเพื่อนของประหลัดอำเภอ
แล้วก็ญาติผู้ต้องหาทยอยเดินทางมาเยี่ยมผู้ต้องหาทั้งสิบเอ็ดคนตลอดเวลา
บางส่วนก็เตรียมหลักฐานเพื่อขอยื่นประกันตัวด้วยนะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วทั้งสิบเอ็ดผู้ต้องหานะครับก็ถูกแจ้งความดำเนินคดี

ยาวเลยค่ะ เก้าข้อหาอาทิ
ข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่าหรือว่าพยายามล่าสัตว์ป่าสงวน

ร่วมกันมีซากสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ที่ใช้ในราชการสงครามและข้อหาอื่นด้วยนะครับ
คนที่ถูกจับตามองอย่างที่บอกไป
คือนายวัชระชัยสมีรักษ์หรือว่าประหลัดแมน
หลัดฝ่ายป้องกันอำเภอด่านมะขามเตี้ย
แล้วก็ยังมีอีกสองคนที่เกี่ยวข้องกับทางอำเภอด่านมะขามเตี้ย
ก็คือนายสการแก่งหลวงนะครับแล้วก็นายอนุสรเรือนงาม
ซึ่งเป็นอาสาสมัครของอำเภอด่านมะขามเตี้ย
กลายเป็นสามคนนี้ที่ เกี่ยวข้องกับทางอำเภอ ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้นายวัชราชัยประหลัดแมนเนี่ยนะฮะ
ก็เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวด้วยใบหน้าเคร่งเครียด
บอกว่าพวกตนเข้าไปทำบุญที่สำนักสงฆ์เต่าดำ

แล้วก็นอนพักค้างคืนอยู่ภายในสำนักสงฆ
ตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา
และทุกคนไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการล่าสัตว์ป่า
เพราะไม่สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ
สำหรับซากสัตว์ป่าที่ถูกตรวจยึดได้

ทราบแต่เพียงว่ามีอาสาสมัครออย
หรือว่านายอนุสรเรือนงาม
ไปขอแบ่งซื้อมาจากพักพวกเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะคือเขาบอกว่าไปขอซื้อมาจากชาวบ้าน
ที่เขามาขายในราคา หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทสี่ขา
จะเอาขาพวกนี้ไปทำพวกยาบำรุงกำลัง

พวกปืนไรเฟิลเขาอ้างว่ายืมมาจากเพื่อนแล้วก็ติดอยู่ในรถ
ส่วนกระสุนที่พบในรถก็มีคนนำมาฝากไว้ค่ะ
อันนี้คือคำเปิดเผยของนายอนุสรเรือนงามอาสาสมัครด่านมะขามเตี้ย
ที่เขาบอกว่าคนคนนี้ออกมารับเองทั้งหมดเลย
ทั้งเรื่องของอาวุธปืนยาวไรเฟอร์ติดกล้องขนาดจุดสองสองพร้อมกระสุน

ส่วนปืนสั้นออโตโมติกเมติกขนาดเก้ามม.

แล้วก็ซากสัตว์ขาหมีขอซื้อมาจากชาวบ้าน
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาขายให้สี่ขาราคา๑๐๐บาท

ก็ทราบนะว่าผิดกฎหมายแต่เห็นว่าเพียงสี่ขาไม่มากไม่มายนะฮะ

เมื่อวานี้นายจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีแถลงข่าวนะครับ
ว่าได้มีคำสั่งให้นายวัชระชัยสมีรักษ์
หลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ยออกจากราชการไว้ก่อน
กว่าคดีหรือผลการสอบสวนจะแล้วเสร็จ
เพราะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบนะครับ
ส่วนสองอาสาสมัครก็คือนายสการและนายอนุสร
มีคำสั่งให้ออกจากการเป็นสมาชิกอาสาสมัครไว้ก่อน
ในระหว่างนี้จะไม่ได้รับค่าตอบแทน

พักงานไว้ก่อนพักการเป็นอศชั่วคราว
ถ้าผิดก็ต้องนี่แหละคุณปลดออกจากตำแหน่ง

โลกโซเชียลแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย

ก็หลายคนก็เอาไปพาดโยงเกี่ยวกับเรื่องของคดีเสือดำ

แล้วก็บอกว่าคดีหมีขอหมีขอตัวนี้
จะตายฟรีเหมือนเสือดำหรือเปล่า
ขณะที่อาจารย์สะสินเฉลิมลาบ
ประธานมูลที่สืบนาคสะเทียนโพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกันนะครับ

คดีนี้น่าจะต่างกับคดีของนายเปรมชัยพอสมควร
ตรงที่ยังไม่มีหลักฐานในพื้นที่ที่ไปล่า
อันนี้มาตรวจค้นเจอในรถขณะออกมาแล้ว
แล้วก็เป็นรถคนละคัน
ก็ว่าไปตามพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต่อไปกันนะครับ

ไปตรวจพบยังสถานที่ด้วยตรวจพบเจอซากด้วย
แล้วก็เจอกองอุจจาระ ของเจ้าสัวเปรมชัย

เส้นทางที่ออฟโรดที่กลุ่มพวกประหลัดเข้าไป
ไม่ใช่เส้นทางท่องเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติไซโยก

เป็นเส้นทางเหมืองแร่ขนแร่ที่ปิดไปแล้ว
ใกล้เหมืองแร่เก่ามีวัดป่า

เท่าที่ทราบนะครับว่าวัดนี้สายกรรมฐาน
ศึกษาธรรมะแบบเข้มข้นไม่มีเรื่องของวัตถุ
ไม่รู้ว่ากลุ่มนี้ที่เข้าไป สิบเอ็ด คนเข้าไปทำบุญแบบไหน
เพราะไม่ใช่วัดทั่วไปที่ญาติโยมจะเข้าไปถวายของ
จะเข้าไปสร้างวัตถุเท่าที่ทราบ
จากป่าถึงวัดก็ไม่มีชุมชนอยู่ด้วย
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตของอาจารย์สะสินนะครับ

ทีนี้ก็ดูของทางด้านรองอธิบดีอายการนะคะอาจารย์ปรเมฆบ้าง
ก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่ากรณีนี้เนี่ยนะ
ต่างจากกรณีเสือดำของนายเปรมชัย
เพราะว่าตอนนั้นพบซากพบรอยกระสุนปืนแบบชัดเจน
แต่ในกรณีนี้อาจจะเข้าข่ายความผิด
ฐานมีซากสัตว์ป่าสงวนไว้ในครอบครอง
คือต้องไปตรวจสอบก่อนว่าไอ้ขาทั้งสี่ข้างของหมีขอ
มันมายังไงมันมาจากตัวเดียวกันหรือไม่

ก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันกับโลกโซเชียลแล้วก็คนในสังคม
คือเอ๊ะอ้างว่าไปทำบุญ
ทำไมทำไมต้องพกปืนไปด้วย
เดี๋ยวไปฟังเสียงทัศนะของอาจารย์ปรเมฆกันนะคะ

สังคมก็วิภาควิจารณ์มันมันเป็นการแย้งกันอยู่

คำถามคือไปวัดต้องเอาปืนไปทำไม
ใช่ไหม แล้วซากสัตว์ป่าที่พบพบยังไง
ท่านบอกว่าเป็นการซื้อเพราะมีคนขับมาขาย
ตรงนี้มันก็ต้องไปดูต่อนะว่าใครเป็นคนขาย
พอจะบอกตำหนิรูปภัณฑ์ของคนขายได้ไหม
แล้วซื้อซื้อที่ไหนจอดรถซื้อ
หรือว่าไปซื้อในตลาดอันนี้อันนี้ต้องดู
คือข้อเท็จจริงในวันนี้เนี่ยยังก็ยังฟังไม่ได้หรอกว่า
ว่าทั้งหมดร่วมกันมี
คือข้อเท็จจริงที่ปรากฏเป็นข่าวเนี่ยเราไม่รู้ว่า
บอกว่าห่อซุกซ่อนอยู่ในรถ
รถคันไหนแล้วท่านประหลัดนั่งคันไหน

เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรือเป็นพวกอาสาสมัคร

ข้อหาล่าจริงถ้าที่ผมตามข่าวนะ

ทีนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัวหมีอยู่ไหน

มันจะต่างกับคดีเสือดำ

แต่ล่าหรือไม่ล่าไม่รู้แต่ปืนมี
แต่ถ้าสมมุติเราได้เราได้ตัวหมี

แล้วถ้าเจอลูกกระสุนปืนที่มาจากปืนกระบอกนี้
อันนี้ชัดว่าทุกคนผิดเท่ากันหมด

หรือชิ้นส่วนของหมีมากกว่านี้

ใกล้กับที่พักตรงไหนบ้างไหม
อันนี้เป็นหน้าที่หลักของพนักงานสอบสวน
ของเจ้าหน้าที่กรมอุทยานที่จะต้องสืบหาให้ได้

นี่แหละครับตัวหมีอยู่ไหน
นี่ก็จะทำให้คดีนี้อาจจะแตกต่างกับคดีของเสือดำ

ไอ้ขาหนึ่งข้างที่หมีมันโดนตัดไป
สมมุติหมีมีสี่ข้างแล้วโดนตัดไปหนึ่งข้าง

ใช่นะครับมันก็เลยอาจจะถูกเป็นแค่คดีครอบครองซากสัตว์ป่า
คือมีแค่ท่อนขามีแค่มือหมีเท่านั้นเอง
อาจจะไม่ถึงคดีล่าสัตว์ป่าที่ต้องฆ่าทั้งตัวจนตายนะครับ
เรื่องนี้พลตำรวจเอกศีวราบรังสิพรามนกุลบรองพบตร.
ที่เคยจับคดีของเสือดำเมื่อวานนี้ก็ออกโรงเหมือนกัน
ได้ตั้งคณะพนักงานสอบสวนในคดีหมีขอให้เป็นชุดเดียวกับคดีของเสือดำ
ที่มีนายเปรมชัยกรณสูตรประธานบริษัทอิตาเลียนไทยเป็นผู้ต้องหา
เนื่องจากคณะทำงานชุดนี้มีประสบการณ์ในการทำคดีลักษณะนี้
และรู้ขั้นตอนของกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
และก็อย่างที่อาจารย์เมื่อสักครู่นี้ตั้งข้อสังเกตไว้
อาจารย์ปรเมฆตั้งข้อสังเกตไว้หมีขออยู่ไหน
ก็พูดคล้ายกับทางรองพบตรพลตำรวจเอกศีวราเหมือนกัน
ซากหมีที่พบขณะนี้ยังไม่ยืนยันว่าขาที่พบสี่ขา
เพราะถ้าเป็นขาของหมีคนละตัวหมีตัวเดียวขาขาดข้างเดียวมันอาจจะไม่ตาย
แต่ถ้าขาดทั้งสี่ขาหมีตายแน่ก็ต้องดูว่าซากตัวหมีอยู่ไหน
ฟังเสียงของรองพบตรอธิบายกันนะครับ
แต่ว่าของกลางเป็นหมีขอเนี่ยยังไม่ยืนยันนะฮะ
เพราะมีแต่ขาของหมี นะฮะได้ได้สั่งการไปแล้วให้ให้ตรวจสอบว่าเป็นตัวเดียวกันไหม นะ
ถ้ามันคนละตัวมันก็ยังไม่เข้าข้อหาล่านะฮะ
ข้อหาล่ามันโทษห้าปีห้าหมื่นข้อหาครอบครองมันโทษสี่ปีสี่หมื่น
คนละมาตรากันครับ นะฮะรับโทษต่างกัน
แต่เท่าที่ดูขาที่พบเนี่ยค่ะ ถ้ามันเป็นถ้า
ถ้ามันเป็นตัวเดียวกันตัดสี่ขาอย่างนั้นมันก็ต้องตายแน่ฮะอย่างนั้น
เหมือนกับเสือฮะนะฮะ กะโหลกใช่หนังใช่เนื้อใช่มันมันก็เป็นล่านะฮะ
แต่ถ้ามันยังพิสูจน์ไม่ได้ มันก็เป็นครอบครองซากสัตว์นะฮะนะฮะ ตรงนี้สามารถ
คุณผู้ชมยังจำได้ไหมคะที่ทางอศเขาให้ข้อมูลเขาปฏิเสธว่า
ไม่ได้ฆ่านะไปซื้อมาจากชาวบ้านหนึ่งร้อยบาททีนี้ต้องไปหาแล้วนะ
ว่าชาวบ้านคนนั้นที่เอามาขายเป็นใครถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นจริงนะคะ
ส่วนในเรื่องการหาจุดล่าหมีขอแล้วก็ซากชิ้นส่วนหมีขอเพิ่มเติม
ไปถึงจุดแรกที่บริเวณป่าเขาภูซึ่งเป็นจุดที่พบขบวนรถออฟรถหกคันและซากหมีขอ
จากนั้นได้ปูพรมเดินเท้าค้นหาเป็นระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร
ปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มม จำนวนหนึ่ง จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดที่สองซึ่งเป็นจุดที่ประหลัดอำเภอและคณะพักแรม
ภายในสำนักสงฆ์เต่าดำ โดยมีนายตาต้าชาวมอนซึ่งเป็นผู้ดูแลสำนักสงฆ์
ออกมาพบเจ้าหน้าที่พร้อมกับให้การนะครับว่าเมื่อเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของวันเสาร์ที่ผ่านมา
คณะออฟโรดได้เข้ามาพักค้างแรมจริง

ไม่ได้มีผู้ใดแยกตัวออกไปนอกเขตสำนักสงฆ์
กระทั่งรุ่งเช้าของวันอาทิตย์ที่เจ็ดตุลาคม

เจ้าหน้าที่ก็บันทึกปากคำไว้เป็นหลักฐานเนี่ยนะครับ

พบร่องรอยการก่อไฟ

แล้วก็เศษซากชิ้นเนื้อขนสัตว์
แล้วก็กรามล่างของสัตว์ที่ยังไม่ทราบชนิดนะครับ

กระจายอยู่รอบบริเวณที่ก่อกองไฟ

และชิ้นส่วนขนาดใหญ่ของหมีขอนะครับ

และวันนี้เจ้าหน้าที่จะนำกำลัง
ในการค้นหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนกรณีที่ทางด้านของอาสาสมัครด่าน
ขออภัยอาสาสมัครอำเภอด่านมะขามเตี้ยคนหนึ่ง
ก็คือนายอนุสรเรือนงามเปิดเผยนะครับว่า
การเข้าไปในพื้นที่ของอุทยานไซโยก
โทรศัพท์ติดต่อเพื่อแจ้งป่าไม้ที่ชื่อว่าบัตร

และยืนยันไม่ได้เข้าไปล่าสัตว์แต่อย่างใด
ทีนี้นะครับมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขออนุญาต
ในการเข้าพื้นที่ของอุทยานต่าง
เมื่อวานนี้อธิบดีกรมอุทยานออกมาบอกแบบนี้เลยคุณ

อย่าให้ใครมาแอบอ้างว่าได้มีการขออนุญาต
ผู้หลักผู้ใหญ่ในการเข้าอุทยานใดก็ตามนะครับ
บอกว่าถ้าใครจะเข้าอุทยานแล้วก็บอกว่า
ขออนุญาตมาแล้วขออนุญาตจากคนนู้นคนนี้มาแล้วเนี่ย
ให้เอาเอกสารที่เป็นใบยืนยันมีลายเซ็นชัดเจน

ปากเปล่าไม่ได้อ้างชื่อบุคคลไม่ได้
ใช่นะครับเพราะว่าเห็นใจเจ้าหน้าที่ในการอยู่หน้าด่านตรวจ
ทำไมรู้ไหมคุณบางทีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มี

ใครจะเข้าอุทยานไหนก็ตาม

เอาใบหลักฐานมาให้ดูด้วย
อันนี้สำคัญนะจริงสบายใจทั้งสองฝ่ายเลยแหละ

ส่วนอีกนิดเดียวเมื่อวานคดีเปรมชัย
ขึ้นศาลนะทั้งนายเปรมชัย

คนใกล้ชิดนะครับก็ขึ้นสารเรื่องของ

คดีเสือดำคดีเปรมชัยคดีงาช้าง

ก็ดีแหละเพราะว่าอย่างน้อยเดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะถามว่า

ใช่ครับ ค่ะเรารายงานแล้วนะคะ